คุณผู้ชมคะในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนนะคะ
แทบจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าถูกคุกคามด้วยกลุ่มคอมมิวนิสต์ค่ะ
เมื่อความทราบถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไป
ช่วยเหลือรัศดรในพื้นที่นะคะ พระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ค่ะ
เพื่อทดลองปลูกผลไม้เมืองหนาวและเลี้ยงสัตว์นะคะ
และส่งต่อความรู้ให้ชาวบ้านจนทำให้ชาวบ้านสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
จบจนปัจจุบันติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
แม้โรงเรียนบ้านหมากแข้งตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
จะอยู่ท่ามกลางหุบเขาในพื้นที่ห่างไกล
แต่รอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ประทับลงบนผืนแผ่นดินแห่งนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน
เปรียบดังน้ำทิพย์ชะลมใจชาวบ้าน
ที่กำลังเดือดร้อนจากการคุกคามของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
พระองค์ท่านคงจะคิดว่าไหนไหน ไหนๆว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
ก็เดือดร้อนทั่วทั้งหมู่บ้านนะครับ
พระองค์ก็คิดว่าอยากเสด็จมา ทั้ง
ทั้งที่ว่า มัน อันตรายนะครับ
พูดถึงอันตรายเนี่ย พระองค์ก็ไม่ย่อท้อนะครับ
เรามีความภาคภูมิใจมากครับ

ผมคิดว่าคงจะมาปลอบขวัญ

ว่าแผ่นดินนี้เป็นของเรา

ถึงจะตายขอให้ตายอยู่ที่นี่
นอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเย็นศิระขึ้น

เป็นโรงเรียนเย็นศิระบ้านหมากแข้ง
พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
สร้างอาคารเรียนขึ้นอีกหนึ่งหลัง
นอกจากนี้ยังพระราชทานเครื่องใช้ในการเกษตร
ให้ประชาชนได้นำไปประกอบอาชีพ
และตั้งมั่นในถิ่นฐานต่อไป
ชาวบ้านก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นมากทีเดียวครับ

นอกจากจะถามข่าวคราว
ให้กำลังใจแล้วพระองค์ท่านก็ยังให้
พวก อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการเกษตร
แล้วก็หลังๆมาพระองค์ก็ทยอยส่ง

โฉนดที่ดิน สามสิบเก้า ไร่บริเวณบ้านเดิน

มีพระนามเต็มของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นผู้ครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หลังทรงซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์

ไม้เมืองหนาว สาธิตและเผยแพร่แก่เกษตรกร
ใช้ชื่อว่าโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนา

ต่อมาทรงเห็นว่าบริเวณข้างเคียง
เป็นที่ดินสาธารณะสำหรับเลี้ยงสัตว์
ที่อำเภอด่านซ้ายสงวนไว้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
จึงมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้กรมประสุทธิ์เข้าไปสำรวจพื้นที่
และพระราชทานเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการศูนย์พัฒนาปศุสัตว์
ตามพระราชดำริอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆแต่ว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ดำเนินการโดย

เกษตรกรที่มีความต้องการเขาก็จะรวมกลุ่มกัน
เราก็จะดำเนินการการฝึกอบรม แล้วก็ส่งเสริม แล้วก็ติดตามงาน
การมอบ ปัจจัยการผลิตหรืออะไรเราไม่ใช่มอบมอบให้ตลอด
เรามอบให้ครั้งเดียวที่ต่อไปเราก็คือติดตาม
การให้ความรู้เขาให้ความรู้ในด้านวิชาการใหม่ๆอะไร

ก็อย่างว่าพัฒนาสู่ความยั่งยืน
ทีนี้เกษตรกรก็พึ่งพาตนเองได้
ปัจจุบันศูนย์พัฒนาประสุทธิ์ตามพระราชดำริอำเภอด่านซ้าย
มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ไข่หมูพันธุ์ดี
วัวพันเนื้อ แกะ แพะ รวมถึงพัฒนาด้านการประมง
ส่งเสริมให้ชาวจังหวัดเลยมีอาชีพที่ยั่งยืน
แม้จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าทะเลภูเขา

แต่รอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ย่างไปถึง
พร้อมความห่วงใยและความช่วยเหลือให้ประสบกรณิกร
ไม่ต้องละถิ่นฐานบ้านเกิดเพราะถูกลุกรานได้อีก

เราก็ได้ สอนปลูกฝังครับ
มาถือยึดถือเป็นแนวปฏิบัติครับ
ว่าสิ่งที่ท่านได้เสียสละ
เพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวชาวชาวไทย

เวลากำลังกายกำลังทรัพย์
เราได้น้อมนำแล้วตัวผมในฐานะผู้บริหารนั้น
ได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสเนี่ย
มาพูดมาคุยกับข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการ
โรงเรียนก็ให้ปลูกฝังนักเรียนครับว่า
ให้ยึดถือตรงนี้เป็นสิ่งที่
ชาวบ้านไม่ต้องพึ่งพาอะไร

ในกระแสพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย